ส่วนคืนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะที่เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุภาพค่อนข้างน่ากลัวค่ะ
รถบรรทุกน้ำมันไปพุ่งชนรถพ่วงสิบแปดล้อ
น้ำมันมันไหลออกมาจากแท้งเท่านั้นแหละค่ะและประกายไฟที่มันเกิดจากการชนมันติดและลุกลามนะคะ
รถแถวนั้น ยี่สิบ คันถูกไฟเผา
ประชาชนบ้านประชาชนที่อยู่แถวนั้นสิบคูหาได้รับความเสียหาย
เหตุการณ์นี้น่ากลัวมากนะคะและล่าสุดเรามีภาพค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนอยู่แถวนั้นนะคะ
และเป็นผู้สูงอายุด้วยหอบลูกหอบหลาน
หนีเปลวไฟหนีตายกันค่ะไปดูคลิปค่ะ
นี่ค่ะนี่เป็นภาพของผู้สูงอายุที่อุ้มลูกไปนะคะ
อุ้ยเนี่ยค่ะวิ่งหกล้มกันเลยอะค่ะ
และคนที่ล้มเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้สูงอายุและจะเห็นว่าไฟเห็นไหมคะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นแสงวาบขึ้นมาไหม ไฟอะ
นี่วิ่งมาแบบนี้เลยเหรอคะใช่ค่ะไฟมันวิ่งตามมาค่ะ
โอ้โหน่ากลัวมาก คือน้ำมันหลังจากที่มันไหลออกมาจากแท้งที่ได้รับการชนแล้ว
มันก็ไหลไปตามน้ำ คืนวันนั้นเนี่ยนะ คะมันมีฝนตกเคยฝนตกลงมาด้วย อื ม
และน้ำมันก็นองเต็มพื้นและน้ำมันก็ยังอยู่ในท่อ
น้ำมันมันไหลไปตามน้ำไฟมันก็ไหลไปตามน้ำเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
จะเห็นว่าเนี่ยแต่ละคนเป็นผู้สูงอายุประมาณสี่คนเลยนะคะ
แล้วคนที่อุ้มหลานวิ่งหนีเนี่ยคนแรกเลยเป็นผู้ชายค่ะ
แล้วก็มีคนล้มลงด้วยเหตุการณ์นี้นะคะคือตอนแรกเปลวเพลิง
ลุกไหม้รถเก๋งไปสามคัน บริเวณแยกก่อนนะคะ
และรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันหลังจากนั้นน้ำมันค่ะ
มันรั่วไหลไปตามพื้นถนนลงท่อระบายน้ำ
แล้วพอไฟมันมามันก็ไปตามน้ำมันแหละค่ะ
ไล่ไปตามพื้นถนนลงไปในท่อระบายน้ำ
ไปไหม้อาคารบ้านเรือนร้านค้าของประชาชนที่อยู่ที่แยกนั้นที่เกิดประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าสิบคูหาจนได้รับความเสียหาย
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้นะคะมีรถยนต์เสียหายยี่สิบคัน
มูลค่าความเสียหายรวมประมาณสิบล้านบาทค่ะ
ช่วงวันที่เกิดเหตุนะคะทั้งกู้ชีพกู้ภัยรถดับเพลิงในพื้นที่อำเภอหนองกี่
อำเภอใกล้เคียงวุ่นวายกันมากไปกันห้าสิบคัน
ไปฉีดเคมีไปฉีดน้ำเพื่อดับไฟที่มันลุกไหม้นะคะ
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
โดยเฉพาะการควบคุมเปลวเพลิงที่มันปะทุขึ้นตามท่อระบายน้ำ
มาดูข้อมูลเกี่ยวกับรถน้ำมันคันนี้ที่ประสบอุบัติเหตุหน่อยนะคะ
บรรจุเบนซินแก๊สโซฮอลสามหมื่นหกพันลิตร
หลังจากนั้นพอมาประสบอุบัติเหตุค่ะน้ำมันมันถูกสะเก็ดไฟ
เปลวไฟมันก็ไหลไปเรื่อยๆรัศมีความเสียหายประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะลงพื้นที่ไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะ
ก็ไปติดตามดูสถานการณ์ บริเวณที่เกิดอุบัติเหตุคือสี่แยกหนองกี่
จากการลงพื้นที่ค่ะตามข้อมูลที่ได้มาเลย
ความเสียหายรัศมีหนึ่งกิโลเมตรนะคะรวมทั้งมีเสาไฟหลายต้น
ถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดไฟ
ด้านในวิชัยประจงกรเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างที่ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
บอกว่าถึงแม้ว่าที่ร้านของเขาจะเสียหายบางส่วนแต่ว่าก็ไม่สามารถเปิดขายของได้
ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบมาเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย ถึงจะซ่อมแซมเปิดขายของได้
ส่วนความเสียหายต้องรอบริษัทรถบรรทุกน้ำมันและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะมาเยียวยาอย่างไร
ตอนนี้ยังงงยังมืดแปดด้านอยู่ไม่รู้จะเรียกร้องยังไงเพราะมันเป็นอุบัติเหตุค่ะ
ขณะที่ตำรวจนะคะพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
นายอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหาย

จากนั้นนำข้อมูลมารายงานทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรอช่วยเหลือต่อไป
ซึ่งเบื้องต้นเองทางบริษัทรถบรรทุกน้ำมันดังกล่าวจะรับปากนะคะ
บอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
นางพร้อมพันธ์ดีเลิศรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับ
และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยของบุรีรัมย์ค่ะ
บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่ารถบรรทุกน้ำมันคันต้นเหตุเขาทำประกันประเภทสามเอาไว้
บริษัทประกันจะจ่ายค่าความเสียหายทั้งหมดได้ไม่เกินหกล้านบาทตามสัญญา
แต่การประเมินเบื้องต้นเนี่ยมันสิบล้านบาทแล้วนะ

ดังนั้นนะคะ เงินประกันหกล้านบาทจะต้องเอามาเฉลี่ยให้กับผู้เสียหาย
มากน้อยตามเปอร์เซ็นต์ที่ผู้เสียหายเรียกร้องกับบริษัทขนส่งน้ำมัน
ประกันจ่ายหกล้านความเสียหายสิบล้าน
เพราะฉะนั้นเหลือสี่ล้านนะคะ